ก็ใกล้แล้วสำหรับลอยกระทง
เย้
โอ้โห ดิ้นใหญ่เลย
จะได้ไปลอยกระทงลอยกระทงกับใครดี
ก็เห็นลอยคนเดียวทุกปีไม่เห็นจะน่าตื่นเต้นตรงไหนเลย

เอ้าแต่เนี่ยไปลอยกระทงคุณต้องคำนึงถึงกระทงที่จะเอาไปลอย

ส่วนใหญ่เนี่ยทำมาจากต้นกล้วยใช่ไหม

แต่เนี่ยทำมาจากเปลือกข้าวโพด ทำได้เหมือนกัน
แล้วสวยงามด้วยที่จังหวัดพิศนุโลกครับ
คือเดี๋ยวนี้เขาก็ประดิษฐ์กระทงรักโลกกันเยอะมากขึ้น

นี่ก็คือกระทงจาก เปลือกข้าวโพด

ใช้เวลาว่างนะฮะมารวมกลุ่มกันทำกระทงจากเศษวัสดุธรรมชาติ
อย่างที่ผมบอกไปก็คือเปลือกข้าวโพด
ข้าวโพดเขาก็เอาผลไปกินใช่ไหมเอาฝักไปกินใช่ไหม

จะเอาไปกินล่ะ บางคนเขาเรียกซังข้าวโพดใช่ไหม
ก็แล้วแต่จะเรียกช่วงนี้กระแสรักโลก
อย่างที่น้องใบตองบอกกำลังมาลดขยะลดถุงพลาสติกอะไรแบบนี้
เขาก็เลยลองนำพวกเศษวัสดุต่างจากธรรมชาตินี่แหละ
มาประดิษฐ์มาดัดแปลงให้เป็นกระทง
ในช่วงเทศกาลรอยกระทงแบบนี้นะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่เข้าอาศัยในช่วงของการเก็บเปลือกมะพร้าว
แล้วก็เก็บเปลือกข้าวโพดตามบ้านตามที่ต่างที่เขาปอกทิ้งเอาไว้
แล้วก็นำมารวมกันมารวมกันแล้วก็ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนี่แหละฮะ
ในการทำออกมาปรับใช้ในการปรับ
ในการพับเปลือกข้าวโพดให้เป็นดอกไม้แทนใบตอง
อะไรแบบนั้นมันก็จะดูสวยงามแบบนี้
สีสันก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือไปย้อมสีให้มันได้สีที่ต้องการอีกด้วย
มีสีชมพูสีเขียวสีฟ้าเยอะแยะมากมายหรือนี่ก็คือเป็นสีธรรมชาติ
ครับ นอกจากนี้ยังมีดอกกกด้วยนะ
ที่ชาวบ้านนำมาตากให้แห้งแล้วนำมาย้อมสี
จากนั้นก็นำมาประกอบกับฐานที่ใช้จากเปลือกลูกมะพร้าวแห้ง
หลายอย่างเอามารวมกันอย่างที่ผมบอกเศษวัสดุคือคล้ายเป็นขยะจากพืชผลผลิตธรรมชาตินี่แหละ
เอามารวมกันประกอบกันจนกลายเป็นกระทงลักโลกแบบนี้

ใช่ครับตอนนี้เน้นเรื่องของความสวยงามนะ อย่างเช่นรูปร่างที่เป็นแบบนี้

กระทงรูปนกยูงรำแพน กระเช้าหง กระทงนกคู่มีความสวยงามเป็นอย่างมาก
กระทงนกคู่เออดิฉันต้องลองต้องลอง
ลองกระทงนกคู่ดูคุณอาจจะไม่นกก็ได้

ส่วนใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูล
ควรจะลอยกระทงรูปนกหงนี่แหละ
ก็เขาเป็นเด็กหงลอยแบบนี้
เพื่ออานิสงฆ์ผลบุญจะทำให้ในฤดูการนี้
หงแดงลิเวอร์พูลจะสำเร็จเป็นแชมป์

มันเกี่ยวกับการลอยกระทงด้วยเนาะ

ส่วนราคาเอาไปดูราคากันเลยฮะ

เริ่มตั้งแต่ยี่สิบบาทจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ก็สร้างรายได้เป็นอย่างดีให้กับกลุ่มชาวบ้าน

ถ้าใครอยากจะโทรไปสั่งกันแบบเยอะเลยนะ

กลุ่มหัทยาอนุรักษ์ไทย
โทรไปได้แล้วก็ลองสอบถามก็ดูว่าเอ๊ะ

เออลองดูได้เผื่อจะรับไปขายต่อก็ได้เหมือนกันเนาะ
ช่วงนี้ก็มีคนทำกระทงแนวรักโลกแบบนี้ออกมาเยอะ
อย่างที่บอกแหละว่ามันก็เป็นวัสดุจากธรรมชาติทั้งนั้นที่มันสามารถย่อยสลายได้เนาะ
ก็มีทั้งอะไรนะกาบมะพร้าวก็มีใช่ไหมคะ
หรือว่าใบไม้ต่างก็สามารถนำมาทำได้
รวมไปถึงเปลือกของข้าวโพดด้วย
แต่ว่าไม่ใช่สั่งข้าวโพดใช่ไหม
เปลือกเปลือกของมันเปลือกของมันสั่งอันนั้นไม่ใช้